ข่าวใส่ไข่สด

กลับมาเจอกับเราสามคนได้ที่วันไม่มีออนภา

เมื่อวาน พี่มาใช่ ไหม ปวดหัวไหมโอเคนะ ไม่ ไม่ไม่โอเค นางสวยนางพูดแต่นางต้องไปเกาหลีอีกแล้ว
ไปทำอะไร อวยพรคุณแม่นะวันเกิดนะ อ๋อใช่ Happy Birthday พี่นะ เขาเอามาให้ น่ารักนางเป็นคนน่ารักนะ
พี่พี่จะไปงานศพพี่โอป่ะ ไป คิดว่าจะไปนะกำลังดูวันอยู่ เนี่ยไปวันไหน
เพราะว่าวันนี้ได้มีโอกาสคุยกับคนที่พี่โอโทรศัพท์ไปหา พี่อุ้ยสุธิตาจำได้ไหม
รู้ เขาไปเคยเป็นแฟนกันก่อนใช่ไหม บอกว่าอะไรบ้าง น่าจะ เล่นละครด้วยกันสนิทกัน แบบพี่โอโทรศัพท์ไประบายก่อนเสียชีวิตอะไรเงี้ย
ก็เหมือนประมาณว่าก็เหมือนไม่ใช่หลายๆคนบอกว่าเขาไม่เหลือเงินอะไรเงี้ย
ทำให้แต่เขาก็แบบว่าเหมือนตัวเองรู้ว่าตัวเองแบบร่างกายไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวอ๋อ อืมก็ว่าไปอ้าวอีกหนึ่งเรื่องครับที่วันนี้เกิดขึ้น
คุณจะคิดดูไหมว่าไม่อยากจะเชื่อว่าทุกวันนี้คนเราเวลามันจะขนนู่นขนนี่ ง่ายๆเนี่ย อืม
เหตุการณ์นี้เกิดที่จังหวัดแม่สอดครับที่ที่แม่สอดนั่นแหละที่จังหวัดตาก
อำเภอแม่สอดเนี่ยนะฮะ คือร้อย ร้อยตำรวจกรุณาชูเมือง
นายทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่สิบสี่เนี่ย
หัวหน้าด่านตรวจบ้านห้วยหินฝนพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ด่านสุรกากรตำรวจสรรพสามิตเนี่ยนะฮะ
พร้อมฝ่ายปกครองอำเภอแม่สอดเนี่ยปฏิบัติพบรถหกล้อ
จะเอาทะเบียนไว้ตีหวยซะหน่อยไหม เจ็ดศูนย์สองแปดสี่สอง จังหวัดตากเนี่ย
คือรถเนี่ยคุมผ้าใบมิดชิดเลยนะคุณ มีคุณศักดาสารีมุกเนี่ยอายุสี่สิบสี่ปีเนี่ย ค่ะ
เป็นคนกลับในที่สุดมันข้ามแดนจากพม่าเข้าเข้าสู่ประเทศไทย

ปรากฏว่ามันไปโป๊ะแตกตรงไหนรู้ไหมคุณหนุ่มยังไงคะ?
คืออยู่ดีๆคนขับมีอาการมีพิรุธ ล็อกแรกล็อกแรกล็อกแรกไหนความล็อกแรกสิ ล็อกแรกล็อกแรกล็อกแรก
คนมีความผิดมักจะมีพิรุษนะ ก็คือตอนแรกถ้าสมมติผ่านไปปกติโอเคมันก็มีรถที่แบบขนไปขนมาปกติอยู่แล้ว
แต่บังเอิญคนขับเนี่ยแสดงอาการพิรุษ แน่นอนเมื่อมีอาการพิรุษปุ๊บ
ตำรวจก็ต้องขอเปิดผ้าใบหลังรถทำการตรวจสอบว่ามีอะไร
ปรากฏว่าไปตรวจสอบเพราะว่ามียางรถยนต์ซึ่งเป็นยางรถยนต์เก่าๆเนี่ยไม่สามารถใช้การได้แล้วเนี่ย
เป็นสิบเส้นเลย วางกั้นเป็นแผงบริเวณด้านหน้ารถ แล้วก็มีถุงถุงดำนะ ฮะ บรรจุ เศษผ้าอีกหลายสิบถุงเนี่ยอัดแน่นเลยล่ะ อืม อืม ค่ะ วางเรียงอยู่
ทะเบียนเนี่ยกไก่พพานหนึ่งสี่เก้าเก้าลำปางหนึ่งคัน เมื่อพบรถคันดังกล่าวจึงทำการควบคุมนายศักดาไว้
จากนั้นคนเราเมื่อโดนจับปุ๊บมันก็จะพูดความจริงทั้งหมดถูกต้องไหม ผม
เขาก็เลยบอกว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยเขาได้ค่าจ้างเนี่ยแปดพันบาท

แต่ก็ไม่รู้คือมีคนเนี่ยก็คือส่งรถคันนี้ข้ามแดนจากฝั่งเมียนมานะฮะ
แล้วก็นำมาสวมทะเบียน ซึ่งตรวจพบว่าในที่สุดแล้วทะเบียนที่สวมมาเป็นทะเบียนปลอมคุณ ค่ะ
เจ้าหน้าที่ทำการตรวจสอบนายศักดารับสารภาพว่าเขาได้รับการว่าจ้างจากชายไม่ทราบชื่อ
บริเวณชายแดนอำเภอแม่สอดให้ขับรถคันดังกล่าวเนี่ยไปที่อำเภอเมืองจังหวัดตาก
จากนั้นก็จะมีคนมารับช่วงต่อเข้ากรุงเทพมหานคร
ในราคาค่าจ้างเท่าไหร่รู้ไหมแปดพันบาทอย่างที่บอก
แล้วถูกจับไปนี่ ไม่คุ้มกัน ก็ไม่คุ้มกัน ก็ไม่คุ้มกันจริงๆ
นะฮะ คันนี้ต้องอยู่ที่เท่าไหร่นะพี่หนุ่ม ฮะ
รุ่นเก่าแล้วคันนี้เป็นรุ่นเก่าแล้ว
ไม่ไม่ไม่ถึงวินเทจไอ้นี่มันคือน่าจะเป็น
เก้าเก้าหก ผมว่าน่าจะมาสักสาม ประมาณครับตอนนี้ราคาอยู่ที่
ล้าน ล้านกว่า ก็สามล้าน แต่ไปถึงนั่นก็อาจจะเป็นหลักแสนไง เออ อืม
นะโอเคไปถึงนี่ดีกว่า
พีชลวงโลกโล่งตอนนี้ศาลให้ประกันตัวแล้ว
วงเงินทั้งหมด สามแสนบาทนะครับ
ก็ยังยืนยันนะครับว่าตัวเองจะขายหวยต่อไป
วันนี้เองนะครับผู้สื่อข่าวได้มีการรายงานนะครับ

สารจังหวัดสมุทรสาครอนุญาตให้ประกันตัว
นายธนวัฒน์คำแหงพลหรือว่าในพีช
หลังจากพนักงานสอบสวนสภโคกขามนะครับ
ได้มีการควบคุมตัวผู้ต้องหาที่กุเรื่องว่า
มีลูกค้าถูกรางวัลที่หนึ่งมูลค่าเก้าสิบล้านบาท
มาฝากขังที่ในมาฝากขังในช่วงเช้าที่ผ่านมา

นั่นก็คือ หนึ่ง พรบคอมพิวเตอร์นะครับ
นำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จ
ขายลอตเตอรี่เกินราคา
ช่อกงประชาชนกรณีหลอกลวงประชาชน
หลงเชื่อเพื่อหวังผลประโยชน์ทางการค้า
และ สี่ ปลอมแปลงเอกสารสิทธิ

โดยสารตีหลักทรัพย์ทั้งหมดนะครับมูลค่า สามแสน บาท
และไม่มีเงื่อนไขการประกันตัว

วันที่ ยี่สิบสี่ กันยาที่จะถึงนี้ครับ
ทั้งนี้ในพีชเองได้มีการให้สัมภาษณ์ด้วยนะครับ
บอกว่าหลังจากที่เป็นอิสรภาพแล้ว
จะขอกลับไปนอนที่บ้านให้สบายใจก่อนสักคืนนึง
จากนั้นเนี่ยก็จะเริ่มต้นกลับมาเคลียร์ลอตเตอรี่
ให้กับลูกค้าที่สั่งทางออนไลน์ให้เรียบร้อย

มีนะฮะยืนยันนะครับว่าจะยังคงขายลอตเตอรี่ต่อไป
เนื่องจากเป็นอาชีพนี้อาชีพเดียว
ที่สามารถเลี้ยงชีพของตนแล้วก็ครอบครัวได้นะครับ
ส่วนเรื่องของคำให้การนะครับ

ได้ให้ปากคำแล้วก็ส่งมอบให้กับทางพนักงานสอบสวนไปหมดแล้ว
ซึ่งก็ขอยืนยันอย่างเดิมนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องของการช่อโกงเป็นกระบวนการ
ที่คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมได้มีการบอกไป ไม่จริงบอกว่าทำคนเดียว

สำหรับสิ่งที่กระทำไปทั้งหมดถือเป็นบทเรียนครั้งใหญ่นะครับ

หลังจากนี้จะไม่ขายลอตเตอรี่เกินราคาอีกแล้วนะครับ
หรือถ้าจะจำเป็นต้องขายเกินราคา
ก็เป็นกรณีที่เลขหายากหรือว่าเป็นเลขที่เป็นหวยชุดเท่านั้น
พีชอ้างนะครับบอกว่าจะขอคุยแล้วก็ทำความเข้าใจกับผู้ซื้อก่อน
ซึ่งหากผู้ซื้อรับได้ก็จะสั่งเลขให้
แต่จะไม่ขอรับมาวางขายเกินราคาอีกแล้ว
ก็คือปกติราคาที่เขาขายกันคือแปดสิบบาท เออแปดสิบบาททำไม

มันก็จะมีทั้งหมดสิบห้าใบคูณแปดสิบถูกไหม

เขาจะเกินราคามาหน่อยพันหกถึงพันพันหกห้าสิบอะไรอย่างเงี้ย แต่ในพีทเนี่ยพอดังปุ๊บขายเท่าไหร่รู้ไหม ใบเท่าไหร่คะ
สองพันหนึ่ง สองพัน บวกเพิ่ม
บวกไปเยอะใช่๕๖๐๐บาทเลย
แต่ทุกวันนี้ถ้าสมมติเราจะพูดกันแบบว่าอย่าโลกสวยอะนะเวลาเราไปซื้อกันตามหน้าวัดหน้าวาตามสถานที่ก็

แต่อันนี้เรื่องจริงนะทำไมรู้คุณผู้ชมคือผมบอกเลยว่า
เลขเด็ดหรือว่าเลขที่เขาแบบมีการแบบว่าบอกว่าเลขสวยเลขดีเนี่ย สมมติว่าอย่างเลขหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งเนี่ย นายวันวันเนี่ยเดือนนี้เขา ว่ามันเจ๋งมาก ค่ะ อืมอืม ค่ะ
เลขหนึ่งหนึ่งเนี่ยเขาบอกจะดังมากในในงวดนี้นะครับในสลากกินแบ่งรัฐบาลอันนี้ไม่ได้บอกหวยนะเขาพูดกันอย่างนั้น อืม
คือเลขพวกนี้มันจะแพงไงไม่งั้นคุณก็หาซื้อไม่ได้

สมมุติวันนี้รถเมย์อยากได้เลขนี้มากไปหาโอ้โหไปหาหมดแล้วไม่มี

ไม่ได้ขายมุดดำต่อไม่ได้ขายมุดดำต่ออ่ะ๒๐๐อันนี้มุดดำต่อได้ไหมอ่ะ๒๐๐
สองร้อยสองร้อย ทุกวันนี้บางบางที่ถ้าสมมติเลขเด็ดๆอย่างช่วงแบบว่าช่วงวันสำคัญอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่ามีเลขอะไรพิเศษออกมาเนี่ย
ร้อยอยู่แล้วเคยเจอสองร้อยก็เคยเจอ
หรือถ้าสมมุติราคาไอ้คำว่าแปดสิบบาทเราลองไปถามตัวเองดูสิ
เจ็ดพัน กว่าบาทจากกอง สลากนะอืม
แต่เวลาใกล้เลขออกขายไม่ได้เขาขาย หกพัน กว่า

วันนี้แม้กระทั่งคนเขาทำเครื่องรางของขัง
เขาทำไงรู้ไหมพี่ ก็แปะหวย ฮะ

ถ่ายรูปคนก็จะไปแห่ซื้อซื้อของร้าน

แล้วก็ขายตรงนั้นเลย กัญชัยถูกใช่ไหม ครับ

ถ่ายรูปเพื่อจะบอกว่านี่นะมีเครื่องลางอันนี้
กับคนนี้นะเขาถูกเพื่อเครื่องรางอันนี้

รู้ไหม ถุงเงินเรียกราบอย่างนี้เหรอ

มันจะคนจะบ้าอะไรมันจะถูกหวยทุกงวด
แล้วมันเป็นไปได้ จนฉันแบบว่าส่งคนไหนไปดูสิว่า
บอยสกลยังแอปเปี่ยวเป็นนักนิสิตจุฬาได้
โอ้ใช่ไม่มีใครรู้เลยอะ เธอ
มันง่ายมากไปอยู่ตามสมมุติอะกัญชัยถูก
ถูกหวยอีกแล้วนะเลขท้ายสามตัวหนึ่งร้อยใบห้าสิบใบ
พระเจ้าประธานพร
ถ่ายรูปก่อน กูก็ไม่เข้าใจพระเจ้าเขาไปรู้จักกันตอนไหน
ให้หวยบ่อยบางทีก็งง ไม่ได้กสทชจะเล่นงานคุณนะครับ

นะคุณดื่มบ้าง เขาดื่มทุกครั้งอะคนนี้เขย่า
ออกมาเขาประกันตัวออกมาแล้วก็เดี๋ยวไปว่ากันอีกทีในชั้นศาล
ประกันทำไมก็เมื่อมันก็เห็นเป็นความ มันเป็นสิทธิ์ของเขา

เพราะว่าคดีมันไม่ได้แบบว่าอุกชะกันแบบว่าฆ่าคนตาย
หรือเขาก็ไม่ได้ไปโกงใคร อะไรอย่างนี้

ถ้าสมมุติจะเอาคนคนนี้ผิดน่ะนางก็แค่หลอก
อันนี้พูดไม่ได้แบบว่าอย่าหาว่าแบบไปเข้าข้าง
เขาก็แค่หลอกเพื่อที่จะขายของอย่างทำมาสุจค่ะ

เขามีการนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จจริงไหม

ตัดแปะเนี่ยโดนอยู่แล้วเพราะว่าเขามีอยู่แล้ว

ก็ปลอมแปลงเอกสารก็ว่ากันไปอะไรอย่างนี้

คนขายเป็นร้อยตลอด

แล้วก็ลูกสาวคุณแม่คนช่างทำผมคุณแม่ก็เดินตามหา

เวลาไปทำงานต่างจังหวัดไม่ต้อง

ขอไปยืนดูหน่อยไม่ค่อยไปตรวจตัวเลขนิดนึง

เลขหนึ่งสอง ใช่ไง ก็ฉันบอกเธอแล้ว ร้อยยี่สิบไปซื้อเสร็จแล้ว
แล้วก็บอกว่าคุณป้าทำไมขายแปดสิบล่ะคะ

เขาบอกไม่มีลง มาแก้ได้ แต่ถ้าสมมติเราไม่ได้คิดอะไรเยอะนะ
คนที่เขาขายหวยเขาก็ยังไม่มาจี้มาป้น
เราก็ให้เขาไปสิบบาทยี่สิบบาทอะไรอย่างนี้
ถ้าสมมุติเราคิดแบบโลกสวยนึกออกไหม

คือเราอยากได้เองไงเลขนี้

ไปกันได้ยังไง เพราะว่าถ้าสมมุติเราคิดแต่อย่างนี้

มี นางเก็บ ใช่ ถูก ถูกปะล่ะ

เรื่องของเงิน มันแพงแปดสิบบาทที่จะแพงขึ้น
ไปเนี่ย มันก็ช่วยอะไรไม่ได้ ก็ยังไม่ได้อยู่ดีไม่ได้ช่วยอยู่ดี

เอางี้ เพราะคนไทยยังเชื่อเรื่องเลข

ตายแล้วงวดนี้มาแล้วมาแล้วพระเจ้าประธานพรแล้วนี่ไง

มีใครเคยซื้อได้แปดสิบบาทลองเขียนมาบอกหน่อยได้ไหมคะ

อันนี้นี่ตลาดจอมทองกับตลาดดาว
ยังมีขายค่ะแปดสิบบาท แปดสิบก็คือเป็นเลข

คุณดำอยากได้เลขอะไร อ่าคุณดำรู้

พี่ดึงปุ๊บอ๋อผมรู้คุณชอบเรื่องนี้

แต่ถ้าสมมุติว่าเข้ามาถึงแล้วแบบเลือกเลือกยังไม่รู้จะเอาอันไหน

แปดสิบ อ่าก็อาจจะหยิบก็ได้อะไรอย่างนี้

นี่เมื่อกี้มีคุณผู้ชมบอกบางคนเหลือเจ็ดสิบห้าเพราะเขาเหลืออยู่แล้ว

เหลือติดมือไม่ที่เหลือติดมือเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะว่าบางทีเนี่ยผมเคยมีการไปพูดคุย

สลากที่ออกมาล้านฉบับเนี่ยบางบางเจ้าเนี่ย
เขาเห็นว่ามันถูกใช่ป่ะเขาก็ไปกว้านซื้อกลับมา

ปรากฏว่าตลาดมันไม่ดีอย่างนี้
เขาก็เหลือเต็มมือเขาไงติดมือเขาอยู่อย่างนี้

บางคนอาชีพจริงแค่แบบว่าอาชีพของเขาที่เลี้ยงทั้งครอบครัว
ก็เขาก็อย่างที่คุณพี่เขาพูดว่าเขาทำอาชีพนี้

แต่ก็อย่างว่า

แม่เดี๋ยวนี้คุณแม่โลกสวยมีคนเมาว่าไปเนี่ย

ผัวเจ็ดแปดคนอยู่ตรงนั้นจะไปด่าใคร
ยืนร้องเพลงกันอยู่เรียงหน้าสลอนเลย

เหมือนเป็นโรคเทวดาไม่ด่าใครสักคำ

ลูกทุกอย่างเรียบร้อยงามหมด
เธอนี่ก็ชอบเมาส์กันไปเรื่อยนะ เมาส์ไกลไปเลย

เป็นพิธีกรเขาไปยืนจับไมค์เอาท่านสอสอ
ท่านอะไรนะ ไม่ต้องเอาอ่านข่าวต่อ ไปไปข่าวต่อไป

คนอยากจะได้เงิน สามพัน บาทถึงขนาด

ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อสุภาพร

แขนทั้งสองข้างเนี่ยคล้ายว่าจะกระดูกหัก

เป็นคำถามของประชาชนทุกท่านที่รอดู

ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะตอบพี่ได้เลยค่ะว่าเพราะอะไร

กับนางจันทาขอบคุณผู้ติดตาม

ก็คือจากการสอบถามนางสุภาพรเนี่ยก็คือ

เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นประมาณ

กันยายนค่ะขณะที่นางจันทา
ซึ่งเป็นมันดาอายุเจ็ดสิบสี่ปี

มีเพื่อนบ้านก็คือนายพงพันธ์

ทีนี้ไม่ให้ก็ไม่มีให้

หัวแม่ของตนเนี่ยโขกที่พื้นสามที
แล้วก็เหวี่ยงใส่ตู้เข้าไปใส่ทีวีแตกเลยค่ะทีวีก็แตกเหยียบแขน แตกหมดนะคะพี่ขาแขนทั้งสองข้างด้วยกระดูกขวา แตกแตกทั้งคู่
หักแล้วก็บิดแขนข้างซ้ายจนหัก
นี่ก็เฮ้ยเยอะจัง ก็มันเนี่ยนิสัยนะเออแม่ก็เลยบอกว่าเอางี้ออกอุบาย ไม่ทำไมเลวขนาดนั้น
ตอนเช้าจะไปกดเงินให้ได้ไหมนายพงพันธ์ก็เลยยอมผ่อนคลายกลับบ้านไป
แม่ตัวเองก็ไปซ่อนตัวอยู่ที่กระสอบข้าวในครัวโจรสว่างเลย
ออกมาขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านก่อนที่จะไปแจ้งผู้ใหญ่บ้าน

ทีนี้มันก็มีการตั้งคำถามว่าไอ้นายพงพันธ์เนี่ยคนที่เข้ามาทำร้าย

ทำให้คนในชุมชนเองแล้วก็บ้านใกล้เรือนเคียงทุกคนเนี่ย
หวาดภาวะกันไปหมดทำไมถึงไม่ถูกจับ
อยู่สบายผ่านมาห้าวันอยู่
อุบลราชธานีค่ะบ้านหนองช้างใหญ่

อยากให้ตำรวจมาจับกลุ่มแล้วนะคะมาทำร้ายมารดาตัวเอง
มันก็ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนคนในชุมชน

คือนายพงพันธ์อายุสามสิบสามปีก็ก่อเกิดก่อเหตุ

พร้อมด้วยลูกชายของนางจันทาลูกสะพ้ายอันนี้นะคะ
ก็เรียกว่าแบบนั่งดื่มสุรากันหรือว่าเมาอะ

ตอนนี้ก็นำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดอุบลรัชธา
จับแล้ว เรียบร้อยจับแล้วค่ะพี่แต่ว่าต้องหลายวันกว่าจะมา
กว่าจะได้จับ ห้าวันทุกคนยังอยู่สบายอยู่อะไรแบบนี้
คุณยายหายโอ้โหโดนตีขนาดนั้นเพื่อสามพันบาท
บาทไม่มีเงินให้เขาแล้วก็นะ
แต่คนเราอยู่นี้ตายกันเพราะเงินร้อยสองร้อยด้วยนะ
ใช่ นะ เอ้า ก็ใช่อะสิ เออ เออ
สู้คุณนายม้าไม่ได้เธอ คุณนายม้าบอกเนี่ย ทำไม
เมื่อวานนี้ฉันน่ะให้เงินนะคนท้องนะ
ปีหนึ่งผ่านไปมันยังไม่คลอดสักทีฉันเดินไปถามเมื่อไหร่จะคลอดวะ
เขาไม่ได้ท้องคุณแม่เข้าใจผิด จริง
ไม่ได้ท้องใช่ไหม ไม่รู้ก็เดี๋ยวให้วันหลังให้นางมาเล่าสิ
เออนะ เอาช่วงหน้าช่วงหน้ามาได้ไงคนแปลกหน้า

เฉยเลยน่ากลัวมากคนเดี๋ยวนี้ เฮ้ยเหรอ
ดี๋ยวกลับมากันฮะ เอากลับมาค่ะคุณพี่ค่ะไปค่ะ

เจ็ดวันแล้วก็ให้เผาเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็พรุ่งนี้

ขึ้นรายการแล้ว เกิดเรื่องก่อน ปีหน้าจะมีรายการ

เราไปดูจากผู้ใช้ เฟซบุ๊ก คนหนึ่งครับ
เขาได้โพสต์ภาพแล้วก็ข้อความระบุเมื่อวันที่สิบเอ็ดกันยายน
ได้มีผู้หญิงคนหนึ่งปีนเข้าบ้านหลายหลังเลยนะ

นเข้าบ้านหลายหลังบริเวณถนนมหาดแหลมหินนะฮะ
ตำบลทัพมาจังหวัดระยองรวมทั้งบ้านของตัวเองด้วยพี่
ทั้งที่ได้ใส่กุญแจรั้วเอาไว้แล้วนะ
ผู้หญิงคนนี้ก็ปีนเข้ามาแล้วแบบเออเออเบอร์

มานั่งชาร์จแบตมือถือพร้อมกับกระเป๋าเครื่องมือเต็มเหนียวเลยคุณ
โชคดีที่คุณอาข้างบ้านเขาเห็นแล้วก็ถ่ายรูปเอาไว้
เมื่อสอบถามผู้หญิงคนนี้เขาอ้างว่ามาหลบแดด

หลบแดดแล้วก็ปีนรั้วออกไปนะฮะ
ก่อนที่จะขี่รถจักรยานยนต์ที่จอดไว้หลบหนีไป
ล่าสุดเจ้าของโพสต์ได้รายงานความคืบหน้าว่า
ผู้หญิงคนดังกล่าวเนี่ยเขาติดต่อมาแล้วนะ
มาขอโทษ มาขอโทษ เพื่อเขาทำ
แล้วก็มีแสดงแบบว่าเจตนาว่าไม่ได้มาบุกรุกนะ อืม
ที่ทำไปเนี่ยทำไปด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ
เดี๋ยวนะ ตั้งใจปีนเข้าบ้านเขารู้เท่าไม่ถึงการคืออะไร
ถูกตัวเองทำไปเนี่ยด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ
ตนจึงพาไปลงบันทึกประจำวันที่ระยองนั่นแหละ

คนเราทุกวันนี้มันอะไรแปลกเยอะเห็นไหมฮะ

ถ้าสมมุติเรานั่งอยู่ในบ้านเราอยู่ดีมีคนปีนเข้ามาในบ้านเรา

ทุกวันนี้เราเคยเจอไหมที่ขับรถขับรถไปแล้วคนจะมาเคาะ
เราก็ต้องเปิดถูกต้องไหม

ผัวติดคุกผัวติดคุกขอเงินหน่อยขอเงินหน่อยขอเงินแบบ น่ากลัว
แล้วปรากฏว่า แชร์ปุ๊บคนเข้ามากันเป็นร้อยแล้ว

ใช่ ก็วันนั้นเนี่ยที่ที่พี่มะตูมเล่าให้ฟังว่า
ออกจากบ้านคุณแม่มดดำมาแล้วเจอวัยรุ่นสองคนน่ะ

เป็นวัยรุ่น เป็น ตอแหล

ผู้ชายสองคนก็มาจากไอ้มะตูมนั่นแหละปากกล้าไปเล่าอีกอีบ้า อ๋อคือ

เออ ใครคือมะตูมฉันไม่รู้จักมะตูม
อย่ามาสิเดี๋ยวนี้ดังแล้วแยกวงอย่างนี้ ไปไปไป
ไปข่าวต่อไปดีกว่าช่วงนี้ต้องบอกเลยว่า
อากาศนี่วิปริตมากทีเดียวนะคะทั่วโลกเลย
แม้กระทั่งแต่ในทุ่งย่าสวรรณาก็ทำเอาช้างยีราฟสัตว์เขตร้อนเนี่ย
ติดอยู่กลางหิมะเฉยเลยคุณผู้ชมค่ะ
สภาพอากาศที่แปรปวนเข้าปกคลุมในแอฟริกาใต้
เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ
ทำให้ยีราฟแอนทิโลปแล้วก็ช้างที่อาศัยอยู่ในทุ่งย่าสุวรรณหน้า
กำลังเดินเตรียอยู่ท่ามกลางหิมะเฉยเลยนะคะ
หลังจากที่สภาพอากาศนั้นแปลกประหลาดเล่นงานเลยทีเดียว
นอกจากนี้เนี่ยจากเหตุหิมะตกในหลายพื้นที่ของแอฟริกาใต้

เนื่องจากว่าสภาพท้องถนนนั้นเป็นน้ำแข็งค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นแถบเทือกเขาเซเดเบิร์กนะคะ
เช่นเดียวกับในรัฐเควาซูลูนาทาว
ด้วยบางพื้นที่นี่อาจจะเผชิญกับหิมะตกหนัก
มากกว่า ยี่สิบห้า เซนติเมตรในช่วงสุดสัปดาห์
คือมันเป็นแบบ อยู่ในสัตว์เขตร้อนอยู่ดีๆต้องมาเดิน กลาง หิมะ เฉยเลย อะ ทำไมอยู่ดีๆหิมะ มันตกได้ยัง ไงอะ

อย่างที่ญี่ปุ่นตอนนี้ที่ฮอกไกโด

หิมะตกแบบตกแบบมันเร็วกว่าปกติอะ
หนักหน่วงมากแล้วก็เร็วอุณหภูมิแบบต่ำดิ่งลงมาเลย

คือ เขาบอกว่าเป็นวัวสีแดงอะ อะไรนะ
ขึ้นคือมันเป็นคำทำนายใครนับถือศาสนาคริสต์บ้างอะ
ว่าวัวสีแดงเนี่ยถ้าวัวสีแดงมาเกิดในโลกเมื่อไหร่
จะเออไม่หล่นแล้วเห็นไหมล่ะ
จะเกิดอะไรเกิดเหตุไม่ดีอย่างนี้
บัติที่ที่ แล้วมีคนเจอใช่ไหม

เพราะพายุญี่ปุ่นเจออะไรบ้างเนี่ยมันก็เจอเยอะแยะไปหมดนี่ไง
บางคนก็เลยเอาไปเกี่ยวโยงว่าไอ้วัวสีแดงตามคัมภีร์ใบเบิลอะ
ที่เขาบอกออกมาว่าเนี่ย มันจะแบบจริงหรือเปล่า
จะต้องไปเช็คกันเลยนะว่าไอ้วัวตัวนี้ใช่วัวสีแดงตามที่
ที่อยู่ในคัมภีร์หรือเปล่า เขากำหนดไว้
เพราะว่าเป็นคำทำนายของคำอือใบเบอร์ไว้เลยว่า
ถ้า สองพัน ปีวัวตัวนี้มา
จะเกิดวิกฤตของโลกแล้วก็เกิดจริง

แต่เรื่องนี้เนี่ยเกิดแล้วแน่นอนตำรวจจับกระเทยท่าแพแสบ อีบ้า
หลอก หนุ่ม จีน ชมเมืองแถมชิมถั่วดำ นี่แล้วก็ชิงทรัพย์หนีด้วย ไปขายอะไรทำอะไร อะ

ที่ช่วงสายที่ผ่านมานี่พันตรวจเอกปิยพันธ์พัทรพงศิลป์
เป็นรองผู้การภูธรจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะครับพร้อมคณะได้มีการนำตัวสองผู้ต้องหาคือ
นายบัณฑิตเสียงกลม แล้วก็นายธัญญารัตน์ชมพปุตรนะครับเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดเชียงใหม่
ในฐานความผิดนะครับร่วมกันวิ่งราวทรัพย์โดยใช้ยานพานะเพื่อสะดวกแก่การกระทำผิด
การพาทรัพย์นั้นไป หรือเพื่อให้พ้นจากการจับกลุ่มนำไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับที่ซอยข้างท่าน้ำปิง
ท่าเรือแมงป่องหน้าวัดศรีโขงนะฮะอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นี่แหละครับ
โดยเหตุนี้ไปเกิดขึ้นเมื่อวันที่ หก กันยาที่ผ่านมา ผู้ต้องหาทั้งสองคนนะครับได้มีการล่อลวงนักท่องเที่ยวชาวจีน
ชื่อว่าเอดิสันเป็นนามสมมุตินะที่พลัดหลงกับเพื่อนได้เดินเท้าเปล่านะครับจากประตูท่าแพเพื่อกลับโรงแรมที่พักนะครับ
ขณะเดินทางก่อนที่จะถึงร้านเซเว่นอีเลฟเว่นข้างวัดพันตอง ถนนลอยเคราะห์นะประมาณ สิบกิโลประมาณสิบ เมตรโทษที
ในเมืองเลยล่ะ เออได้มีบุคคลนะครับนั่งอยู่บนจักรยานยนต์ ได้ทักทายนักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับผู้เสียหาย
นักท่องเที่ยวคนดังกล่าวก็ถือโอกาสเข้าไปสอบถามเส้นทางเพื่อที่จะกลับโรงแรมปรากฏว่านักท่องเที่ยวชาวจีนผู้เสียหายเข้าใจว่าจักรยานยนต์คันนั้นเนี่ย เป็นจักรยานยนต์รับจ้าง อืมอืม
แล้วก็จะอาสาขับไปส่งที่โรงแรมก็เลยขึ้นรถไปซ้อนท้ายจักรยานไปนะครับ
แล้วก็ปรากฏว่าเขาพาไปที่ท่าเรือแมงป่องที่เป็นสถานที่ก่อมือก่อก่อเหตุลงมือเนี่ยนะครับ
โดยผู้ต้องหาคนแรกเข้าไปตีสนิทชักชวนผู้เสียหายให้ชมวิวทิวทัศน์ยาม ค่ำคืน ฮะ

ก่อนที่จะออกอุบาย ให้ผู้ต้องหามีเพศสัมพันธ์ด้วยจีจี้

ผู้ต้องหาคนที่สองเนี่ยต้องการมีเพศสัมพันธ์ด้วยนะครับ
ซึ่งเป็นสาวประเภทสองทางประตูหลัง

อุ้ย ไม่รู้เหมือนกันนะนี้
ขณะที่ผู้เสียหายกำลังจะเปิดประตูหลัง
ผู้ต้องหารายแรกเนี่ยก็ดึงเอากระเป๋าเป้สะพาย
เธออยู่ในเหตุการณ์กับเขาด้วยเหรอเธอเล่าสักขนาดนั้น

เออนี่เขาบอกว่ากำลังจะเปิดประตูหลัง
ผู้ต้องหารายแรกก็ดึงเอากระเป๋าเป้สะพายมีเงินอยู่ สองพันเก้าร้อย หยวน

พากันวิ่งหนีนะครับไปซ้อนท้ายจักรยานยนต์สีชมพูขาวเนี่ยนะครับ
ทะเบียนคอควายงองูงองูห้าเก้าสี่เชียงใหม่

หลังเกิดเหตุตำรวจก็มีการสกัดจับติดตามกล้องวงจรปิด

จีจี้ไหมแล้วประตูหลัง เขาจะสอยประตูหลังเขาบอก ด้วย
ก็ไม่ต้องอะไรหรอกเหมือนกระเทยบ้านดิฉัน
ทำไม ไปหลอกผู้ชายมา แล้วก็ชื่อดอเช่ไง
ไปหลอกผู้ชายมา เออจะหลอกกินผู้ชาย หลอกมาที่บ้าน
ผู้ชายเก่งกว่าพูดกันหรือเปล่าถ้าพี่อยากมีอะไรกับผม
ก็พี่ก็ไปหาชุดเซรามูนมาเต้นให้ผมดูก่อนสิ

พอคุณมดดำทัวร์คุณมดดำไปลงที่นครพนมนะ

สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหคนแห่กันไปไปดูพี่
ไปกันเป็นร้อยเลยไปกันเยอะวันเกิดไปที่นู่น อะ โอ้ยเขาสุดๆเลยล่ะ
เบรกกันสักครู่เลสซิ่ง

รู้แล้วสิตอนนี้รู้แล้วตอนนี้มาเล่นกันแล้วไง
แพทย์เขาบอกว่าเขาก็สอนเรียกพ่อตั้งแต่
เล่าสิเป็นยังไง เจอได้ยังไงเอาบอกมาเลยพูดมาเลยแบบ ไม่เขาบอกว่าตอนนี้ตรวจสอบเขาบอกว่า

บอกเธอแล้วไง เยรูซาเล็มที่อิสราเอ ถ้าเกิดเกิดขึ้น ที่ไหนครับที่ไหน

แสดงว่าวัวตัวนี้จะเป็นการนำคำสัญญาใคร

เขาจะมีเกี่ยวกับคำว่าเนี่ยจุดจบ

เหตุการณ์วันสิ้นโลกจะนำมาซึ่งที่ชาวคริสเตียน

จะได้เหมือนว่าถ้าเกิดเกิดอันนี้ขึ้นเนี่ย
คนที่ทำดีเนี่ยจะได้อยู่กับอาณาจักรพระเจ้า
คือพระเยซู แต่คนที่ทำความชั่วเนี่ยต้อง
ตกนรกชั่วกับชั่วการอยู่กับซาตานไปอะไรอย่างนี้

นี่เขาก็กังวลว่าถึงขั้นต้องมีองค์กรเข้าไปตรวจสอบจริงนะ

แต่ก็แบบว่าประมาณว่าถ้าสมมุติมันไม่
มันต้องแดงทั้งตัวใช่ไหมแอง จี้ แต่ก็มันใช่ต้อง แดงทั้งตัว แดงทั้งตัว
นี้คลอดมา มันก็มีอะไรเงี้ย

แต่หากพบว่ามันมีสีแดง

ก็ เขาต้อง มีวิธีอย่างอื่นทำต่อไปก็เขาก็กลัวว่าจะเป็นอย่างนั้นจริงๆ

ฉันบอกก็ที่ฉันซื้อซื้อวันแรกที่ไปอะไปไปไป
ไปเวลาที่ซื้อซื้อลอตเตอรี่ฉันชอบซื้อแจกไง

เคยเจอมากสุด๑๘๐ก็มีนะ

คุณชมพู่ตอบดราม่าเรื่องลูกอะไรอีกแล้วล่ะคะ
คนก็บอกว่าทำไมอุ้มแต่น้องสายฟ้า

คือเขาก็แบ่งอุ้มกับพ่อคนละคนอย่างนี้เหรอ?

ถ้าเออถ้าสมมติถามเออไปเที่ยวเมืองนอกแล้วเอาลูกไปลูกดื้อหรือเปล่า

หรือถ้าสมมุติชมพู่ไปเดินไปดูแฟชั่นวีค

ไม่คิดถึงลูกเหรออันนี้มันน่าจะคำถามมากกว่า
อุ้มลูกคนนั้นก็พ่อเขาก็อุ้มคนหนึ่งไม่ใช่เหรอ

เขาบอกเบื่อไหมชอบถามเวลาอุ้มลูกคนนี้แล้วอีกคนไปไหน

เขาถามว่าตอนนี้อะไรน่าเบื่อที่สุด
ก็เป็นสิ่งแรกที่มันแวบเข้ามาเลยในหัว

ก็ไม่อยากให้ถึงกับเรียกว่าดราม่าหรอก
เพราะว่ามันเป็นแค่คอมเมนต์ถูกป่ะ

พอเจอคอมเมนต์แบบนี้เซ็งไหม
ชมเชื่อว่าคนหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ย

ก็จะรู้ว่าบางทีเนี่ยคนจะมาแสดงความคิดเห็นเนี่ย

เขาก็มีคนเข้าไปถามว่าแล้วถ้าเดี๋ยวต่อไปต้องไปเดินเมืองคาน

คนก็โยงไปเรื่องน้องใหม่ดาวิกาอีกแล้ว

เป็นตัวแทนมาแรงเหลือเกินอะไรอย่างนี้

ใช่บอกว่าจะมาแทนหรือเปล่า ตอนนี้นางเอกที่มันแรงๆใครบ้าง ก็เนี่ยเบลล่าไหม เบลล่าหน่อยเนาะ มีเบลล่า เบลล่า แต่เบลล่าเขาก็มีสายเขาก็เป็นสาย ไม่เห็นจะมีใครโค่นอ้ำพัชราภาได้เลย เอาตรงๆคุณไอ้อ้ำ
อ้ำก็คืออ้ำแหละ จริงคุณแม่อ้ำก็ทำบุญเสริมพลัง
ตลอดไง อ๋อนางไปแต่งชุดขาวอยู่วัดเธอ อยู่วัดไหม

เดี๋ยวนางจะไปอีกเดี๋ยวนางจะไปอีกนางจะไปอยู่คราวนี้นางบอกนางไปอยู่วัด

ไปสองวันเลย นางจะไม่วุดวือแล้ว ไปปฏิบัติธรรม

ค่อยๆไงคนไม่เคยไป ไม่คนยังไม่เคยไปต้องค่อยๆไปอย่างเงี้ยถูกแล้วถูกแล้ว ค่อยๆนี่เขาก็ ไปวันเดียว ฉันยังไม่เคยไปสักวันหนึ่งเลย พอคุณไม่ต้อง

ไปไม่ได้ไปไม่ได้ เขาอาจจะอยู่ได้แล้วสงบจิตสงบใจแล้ว

ฉันขอเป็นคนบาปกลับกรุงเทพก่อนแล้วกันว่ะ

นึกว่าจะอยู่สบาย
แบกน้ำไง แบกน้ำบอกเป็นการฝึกจิต

ดิฉันขอตกนรกก่อนกรุงเทพแล้วค่ะว่ะ

ไม่ไหวค่ะ พี่ก็เลือกไปอยู่สักวันหนึ่งก่อนก็ลองแบบพี่อ้ำนี่ไง

คืออย่างนี้ตอนนี้เขากลับมาทำหน้าที่คุณพ่อแล้ว
นะครับก็ชวนลูกดูหนังสือมอเตอร์ไซค์
แล้วก็ทดแทนเวลาที่หายไปด้วยนะครับ
แม้ว่าจะเป็นเวลานับปีเลยที่เบนเลสซิ่งเนี่ยต้องอยู่ในเรือนจำ

แต่ณวันนี้เนี่ยเบ้นเองได้มีการรับการประกันตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ

ทำให้เบนส์เนี่ยได้กลับมาใช้ชีวิตที่เกือบปกติเลย
แล้วก็สามารถอยู่ดูแลน้องเลสซิ่งลูกชายของตัวเองได้อย่างเต็มที่นะครับ

กับแพทย์เนี่ยได้ใช้เวลาร่วมกันสามคนในครอบครัว

และเบ้นเองก็ได้เอานิตยสารมอเตอร์ไซค์เนี่ย

ชอบรถชอบอะไรอย่างนี้นะเด็กผู้ชายเนาะ ชอบ แต่แต่
แต่ลูกสาวพี่ก็ชอบนะพวกมอเตอร์ไซค์
รถมอเตอร์ไซค์รถยนต์รถอะไรก็ชอบ

เป็นก็ดีแล้วเป็นก็ดีแล้ว เป็นตั้งแต่ตอนนี้รู้ตั้งแต่ตอนนี้เลยเหรอเอาจริง ก็ไม่รู้ก็เห็นทุกวันนี้ก็มดดำรู้แต่ตัวตอนไหน
กอดผู้ชายแล้วเธอ บ้าลูกพี่ยังน้อยอยู่อายุ
เขาไม่อยากเป็นผู้หญิง แล้วอยู่ดีๆวันวันนี้คือดีนางมาบอกว่าไงรู้ป่ะ แต่เล่นก็ได้แต่เขายังมี

ตัดสินใจแล้วว่าจะไปตัดผมสั้นเหมือนป๊าป๊าจะตัดผมเป็นผู้ชาย
เขาเรียนแบบพี่มากเกินไปหรือเปล่า
เห็นพี่พูดครับพูดอะไรอย่างนี้ก็ตามพี่อะไรอย่างนี้
ก็เป็นไปได้เด็กเขาจะตาม พี่ว่าไม่นะพี่ว่าเขาเป็นพี่ว่าเขาอยากเป็นผู้ชาย

ยังชอบอยู่ใส่กระโปรงอะไรอย่างนี้ไม่ชอบใส่กระโปรง
นั่นแม่เขาจับหรือเปล่าเธอแม่เขาจับลูก เขาชอบใส่กระโปรงไหม

ชอบเป็นตำรวจ ชอบเป็นตำรวจเออ ใช่ เท่ระเบิดระเบ้อเลย ปืนอะเธอ ชอบเล่นปืน
ชอบเล่นปืน เหมือนกับฉันเป็นเด็กๆฉันชอบเล่นตุ๊กตา แต่ไม่แต่ฉันเป็นเล่นกับตุ๊กตาแต่ฉันชอบตบชอบตีคน นี่ลูกตุ๊กตา
นางชอบตุ๊กตายางเลยเด็กมดดำ จริง

วันเกิดคุณเจนี่ปีนี้เขาก็ประกาศเลยบอก

ก็มีความรักก็ทำให้เขาดูเด็กลง
นะคะก็ปลูกต้นรักกันเติบโตมาก็
พร้อมที่จะเริ่มต้นชีวิตคู่อีกครั้งหนึ่ง

เกิดครบรอบ สามสิบเจ็ด ปีของคุณเจนนี่นะคะ

ก็เห็นคุณเจนนี่ลงรูปทำบุญเลี้ยงพระ
แล้วก็ลงแคปชั่นบอกว่าวันเกิดปีนี้ไม่ขออะไรเลย

ขอให้ทุกคำโวยพรที่ทุกคนมอบให้นั้นย้อนกลับไปให้กับชีวิตทุกคนนะคะ

แล้วก็ลงวันที่เก้า สิบเอ็ดทับหนึ่งแปดนะคะ
ขณะที่ในอินสตาแกรมของแฟนนุ่มคุณมิกกี้เดอร์เฟสเอง
ก็โพสต์รูปคู่กับสาวเจนนี่ในอิริยาบทยิ้มหวานมีความสุข
ขณะที่ไปดินเนอร์ร่วมกันพร้อมกับข้อความบอกว่า
ทุกอย่างสุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะอะไรก็ว่ากันไป ว่ากันไปเนาะ
แต่เห็นก็นางก็มีคุณวุ้นทรงวุ้นเส้นก็ไปร่วมงานกัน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

ทำไม แปลกยังไง แปลกนะ จะไปทำใหม่จะเกาหลีอีกแล้ว
แต่เขาก็หล่อดีนะ ไม่คือนางชอบไปทำตามาสองครั้ง
แล้วเพิ่งมารู้ว่าไงรู้ไหมตัวเองกรีดตาปุ๊บสักพักนึงก็จะตก

เพิ่งมารู้ตัวเองเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงที่ตาว่ะ
มันก็เลยแบบอยู่ดีก็ตกลงมาเอง
เวรกรรมต้องฉีดโบท็อกเข้าไปดิมันจะได้ขึ้นไง
โบท็อกก็ฉีดพี่เนี่ยอย่างมันจะไม่ฉีด
รุ่นกรีดตาแล้วนะโบท็อกไม่ได้เท่ากับกรีดตา
คือกี่ปุ๊บถึงเวลาปุ๊บมันก็จะหย่อนลงอย่างนี้

ตั้งท้องแต่ก็มีภาวะกระดูกซี่โคง

ออกปากเต็มตัวเลยบอกว่าทรมานมากที่สุดเลย
เมื่อว่าที่คุณแม่คนสวยคุณเอมมี่มรกฏก็
ทราบสาเหตุการไม่สบายก่อนหน้านี้จากคุณหมอนะคะ

เป็นอาการของโรคกระดูกอ่อนของซี่โครงอักเสบ
ล่าสุดไปเจอตัวคุณเอมมี่ก็อัปเดตอาการนิดนึง
เอมมี่บอกว่าดีขึ้นแล้วค่ะแทบจะไม่ได้รู้สึกอะไรแล้ว
แต่ก็ต้องพักมากขึ้นนะคะทำอะไรช้าลง
ทั้งคุณหมอและคุณสามีสั่งว่าว่าเราเป็นคนท้อง

เพราะว่าเราเป็นคนทำอะไรเร็วมากต้องทำให้ช้าลง
หายใจลึกถ้ายืนมากเกินไปก็ให้นั่งหรือว่านอน
โชคดีที่อาการดีขึ้นเพราะว่าเท่าที่ได้ยินมา
คนอื่นเขาเป็นกันจนคลอดเลยแต่นี่เขาอาการดีขึ้นแล้ว
หายขาดหรือสามารถกลับมาเป็นได้อีกไหม
โอกาสกลับมาเป็นได้อีกค่ะแต่ภาวนาขอให้ไม่เป็น
เพราะว่าทรมานมากแต่ตอนนี้โอเคแล้วรู้สึกดี

ตัวเราเองมีหวาดระแวงต้องเช็คกับคุณหมอตลอด
ไหมเรื่องนี้ก็เป็นคนขี้น้อยคุณหมอบอก
นางไปคลอดที่นู่นเหรอ นางน่าจะคลอดที่นางคลอดที่ไหนก็ได้สัญชาติเหมือนกันอยู่แล้วเพราะตัวนางก็เป็นสัญชาติอังกฤษอยู่แล้วอะ อันนั่นแหละ อืมนะ
ส่วนอีกข่าวหนึ่งก็โดนัทกับไฮโซตามนะครับ

โดนัทมนัสนันไงนะครับ

แล้วก็ถ่ายรูปมาลงโดนัทก็ยิ้มอย่างเต็มที่
แฟนหนุ่มก็มองด้วยสายตาที่หวานระมุน
นี่นานๆจะมีแบบนี้สัก ทีหนึ่ง Smile.
Will you still have นี่

ก่อนเนาะเราก็ไม่ค่อยได้ตามคู่นี้เลยว่าแบบเออเขาก็มี

เออพี่โดนัทเขาเป็นอะไรนะ นางเป็นโรคพุ่มพวง

เหมือนอาร์ตพระสุทธิ์ตัวใหญ่ใครจะไปคิดเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรง
คือเรื่องของเรื่องอาร์ตเข้ายังอาร์ตนี่โดนัทนะฮะ

คืออาร์ตพระสุทธิ์เนี่ยคือเรื่องเราเห็นออกกำลังกายทุกวัน

ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยสิ่งหนึ่งที่อาร์ตมันทำศัลยกรรมมาโดยตลอดชีวิต
ตา ปรากฏว่าตัวเองเนี่ยเพิ่งไปรู้มาเว้ยว่าอุบัติเหตุที่ตัวเองเคยเกิดขึ้นตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด
คือมอเตอร์ไซค์คว่ำแล้วมันก็มีแผลตรงตานั่นแหละ ปรากฏว่าอายุเรามันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
ไข่ได้ใหม่ฮะวันนี้พวกเราลากันไปก่อน